ที่ผ่านมากับการลาออกนะครับมีการปลดทางบิ๊กเจี๊ยบ
แถลงข่าวเกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งที่ มีการว่างอยู่ตรงนี้จะมีใครมาแทนที่
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ
นายกก็บอกว่าความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนของทั้งคู่ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลงที่ต้องแยกทางกันก็เป็นเพราะว่าเรื่องงาน
แล้วก็ยืนยันว่าการบริหารงานของสมาคมมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ว่านายพาทิศสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศคนปัจจุบัน
เป็นตัวเต็งในตำแหน่งนี้ บิ๊กออสก็บอกเพิ่มเติมนะครับว่า
ยังไม่มีใครอยู่ในใจแต่จำเป็นต้องแต่งตั้งให้เรียบร้อยก่อน
การประชุมสภากรรมการครั้งหน้าเพื่อให้สภากรรมการนั้นรับรอง

นายกสมาคมเป็นผู้เสนอรายชื่อ ผู้ที่จะดำรง
ตำแหน่งเลขาต่อสภากรรมการนะครับเป็นผู้เสนอรายชื่อ
ที่แต่งตั้งคือสภากรรมการเท่านั้นนะครับนายก
ไม่ใช่เป็นคนเสนอแล้วก็แต่งตั้งแต่เป็นผู้เสนอรายชื่อ
ชัดเจนนะครับส่วนกรณีที่มีข่าวว่าพลตรวจโทพิสันนะครับ
จะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในสมัยหน้าก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนสามารถจะทำได้นะครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวบิ๊กออสไม่ขอก้าวล่วงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงนะครับ
การลงตำแหน่ง สมัครในครั้งหน้านะครับว่าจะมีการสู้กันอย่างไรนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นข่าวล่าสุดที่มีการพูดคุยกันนะครับ
ส่วนเรื่องของการแถลงข่าวที่ผมบอกว่ามีการยกเลิกเนี่ยนะครับก็เห็นบอกว่าพูดกันสั้นนะครับ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับประเด็นนี้จบอย่างไรนะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยก็คงต้องหาคนใหม่มาแทนที่พลตรวจโทพิสันแล้วครับ